สวัสดีครับ เที่ยงตรงวันจันทร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า สวัสดีค่ะ
เรามาเจอกันในข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับก็สอนคอลัมป์พิเศษด้วย
นั่นก็คือไทยรัฐเลือกตั้งหกสองนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็ยังติดตามบรรยากาศ
การที่ผู้สมัครเนี่ยไปสมัครหลายพื้นที่ที่เราจะรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
อย่างที่กรุงเทพมหานครคืออาคารกีฬาเวทโอ้โหบรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้าจริงๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศที่ต่างจังหวัดอย่างที่โคราช
อันนี้ถือว่าเป็นเมืองหลวงของภาคอีสานที่นั่นก็คึกคักเหมือนกัน
รวมถึงบรรยากาศที่กรกตด้วยนะคะ
ใช่นะครับหลายพื้นที่จังนะฮะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามการรายงานสดมาด้วย
แล้วก็บรรยากาศต่างมาด้วยนะครับหลังจากที่เราจัดรายการพิเศษไปแล้ว
ไทยรัฐเลือกตั้ง หกสอง ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ แล้วก็วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
ซึ่งเมื่อเช้าไปอยู่ที่กีฬาเวทสองจัดรายการพิเศษอยู่ที่นั่น
สัมภาษณ์แกนนำของแต่ละพรรคอยู่ที่นั่นนะครับตอนเที่ยงแบบนี้ก็มาเจอคุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ต้องสวัสดีทักทายคุณผู้ชมที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนด้วยนะฮะ

ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน
แล้วก็พรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันปีใหม่จีนแล้วนะครับ
เป็นวันเที่ยวก็จะได้เห็นสีสันความสนุกสนานความคึกคัก
แต่ว่าวันนี้ของเราก็มีรวบรวมมาให้ดู
ทุกบรรยากาศทุกเทศกาลเหมือนกันนะคะคุณสืบสกุล
เราไปดูบรรยากาศการสมัครสอสอในพื้นที่ต่างจังหวัดกันก่อนนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปดูหลายพื้นที่
ไปที่เชียงใหม่เชียงใหม่เนี่ยเก้าเขตนะครับ
ซึ่งบริเวณอาคารคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยพายัพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นสารที่รับสมัครสอสอของจังหวัดเชียงใหม่

มีผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตและกองเชียร์เดินทางกันมาตั้งแต่เช้า
บรรยากาศในห้องประชุมนั้นนะครับบรรดาผู้สมัครก็ได้นั่งรอคิว
จับสลากหมายเลขผู้สมัครโดยมีนายธวัฒน์วงศ์ณเชียงใหม่
อดีตสสหลายสมัยมาด้วยแต่ก็ไม่ได้ลงสมัครนะครับ
กอดคอภรรยานางกิ่นการณเชียงใหม่แล้วก็นางสาว
เดือนเต็มดวงณเชียงใหม่บุตรสาวมาสมัครสอสอในวันนี้ครับ
ท่ามกลางกองเชียร์ที่ให้การสนับสนุนจำนวนมาก
อันนี้เชียงใหม่นะครับกับผู้สมัครบางท่านบางคนนะครับ
ส่วนภาคใต้ที่สารหลักเมืองสุราชธานี
นายบัญญัติบรรทัศน์ที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งเป็นแก่นำคนสำคัญของพัก
แล้วก็ดูแลพื้นที่สุราธานีมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ
พร้อมกับนายชุมพลกาญจนะนางโสภากาญจนะ
ได้นำผู้สมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์ทั้งหกเขต
ไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล

สัญลักษณ์ของพักประชาธิปัตย์นะครับ

ที่มีป้ายภาพของนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
นายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพัก

แล้วก็ภาพผู้สมัครทั้งหกคน
เดินทางไปยังสาราประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราธานี

สถานที่รับสมัครท่ามกลางผู้สนับสนุนจำนวนมาก
คักนะแต่ว่าก็เงียบหน่อย
เงียบนั่นหมายถึงใช้เสียงที่เงียบหน่อย นะครับ

เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสมุทรปราการหน่อยค่ะ
ผู้สมัครสอสอแต่ละพรรคเนี่ยนะคะรวมถึงผู้สนับสนุนกองเชียร์เนี่ย
เตรียมเอาพวงมาลัยยืนรอหน้าสาราประชาคม
ซึ่งเป็นสถานที่รับสมัครอย่างคึกคักเลยนะคะ
แล้วก็มีรถแห่ของผู้สมัครแต่ละพัก
จอดเรียงรายอยู่เต็มพื้นที่ศาลากลางจังหวัดเลยนะคะ

ก็มีผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง

อย่างเช่น นายวรชัยเหมะอันนี้เป็นผู้สมัครเขตสี่นะคะ
ส่วนของพักพลังประชารัฐ
ส่วนใหญ่ผู้สมัครสอสอก็จะมาจากนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ
ก็จะคุ้นหนาคุ้นตาคุ้นเคยกับชาวสมุทรประการดีนะคะ
อย่างเช่นดรยงยุทธ์สุวรรณบุตร
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแพร่กษานั่นเอง
แล้วนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผู้สมัครจากพักประชาธิปัตย์
พักความหวังใหม่พักเพื่อชาติพักภูมิใจไทย
พรรคเสรีรวมไทยแล้วก็มีพรรคอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ
เมื่อถามว่าผู้สมัครในแต่ละเขตเนี่ยยื่นเอกสาร
ให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเรียบร้อยตามขั้นตอนแล้ว
คือทางผอกรกตก็มีการเซ็นรับรองให้เป็นผู้สมัครเรียบร้อย
ก็จะมีการประกาศเบอร์หรือว่าหมายเลขของผู้สมัครคนนั้นต่อไปนะคะ

พักเล็กพักน้อยพักน้องใหม่ส่งผู้สมัครครบทุกเขตเลือกตั้งไม่หวั่นพักใหญ่
ก็มีการประกาศขอสู้เต็มที่เพื่อประชาธิปไตยนะครับ
ซึ่งบรรยากาศการจับสลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครก็เป็นไปอย่างคึกคัก
ทันทีที่ผู้สมัครถูกเรียกชื่อและเข้าสู่การจับสลากหมายเลขประจำตัวนั้นนะครับ
กลุ่มผู้ให้การสนับสนุนที่รออยู่ด้านนอกห้องประชุม
ก็พากันลุ้นระทึกพร้อมทั้งเตรียมแผ่นป้ายหาเสียงของผู้สมัครแต่ละคน
เพื่อที่จะใส่หมายเลขทันทีเลยนะครับ
สำหรับการจับสลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครในการเลือกตั้งครั้งนี้
กรกตขอนแก่นได้กำหนดรูปแบบการจับสลากที่แยกออกเป็นแต่ละเขตและแต่ละคน
ทำให้ผู้สมัครแต่ละคนและแต่ละพักการเมืองนั้น
จะได้หมายเลขประจำตัวที่ใช้ในการหาเสียงที่ไม่ตรงกันนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กรกตยืนยันระบบการจับสลากของทุกคนทุกพัก
เป็นไปด้วยความโปร่งใสนี่เราพาคุณผู้ชมไปดูหลายจังหวัดแล้วนะครับ